พืชผักสวนครัว อืมค่ะอะ เรียกว่าเยอะจริง ๆ เลยเนาะเออนะคะ จะได้ทำทั้งของคาวของหวานกันเลยนั่นเอง มาต่อที่คนนี้ดีกว่าค่ะ
โทนี่รากแก่นค่ะลูกชายสุดหล่อของคุณแม่บานเย็นคุณผู้ชมค่ะ
กับภรรยาสาวคนสวยคุณแก้วจริญญาตอนนี้เรียกว่าโอ๊ยไป

ส่วนใหญ่ก็ใช้นี่แหละจ้ะปลูกผักนะคะเพื่อเก็บกินเอง
โอ้โหบอกเลยเหมือนเขาทำเกษตรจริงคุณผู้ชมค่ะ

มีการแบ่งแปลงแบบแยกประเภทไว้ด้วยนะ
ส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นผักสลัดหลากหลายสายพันธุ์เลย
ก็จะใช้เวลาในการเติบโตไม่เกินสี่สิบห้าวันนะคะ

แล้วก็ที่สำคัญไม่ใช้สารเคมี

ใช่ค่ะอีกบ้านหนึ่งนี่เลยค่ะ
ใครที่บอกว่าอยู่คอนโดพื้นที่มีน้อย

เพราะว่าพื้นที่ริมระเบียงนี่แหละเป็นทำเลทอง
นี่ซื้อกระถางไปเลยเตี้ยเล็กอะไรอย่างนี้

เขาใช้พื้นที่ริมระเบียงในการปลูกผักรับประทานเองค่ะ
แล้วก็ตั้งชื่อให้ด้วยนะคะบอกว่าเกษตรริมระเบียง

ส่วนใหญ่ก็เป็นผักสลัดหลายสายพันธุ์เลย
สามารถเก็บมาหารับประทานได้ทุกวันนะคะ
พุทธเนี่ยนะคะเขาปลูกเองกินเองกินจริงด้วยนะคะ
ทำออกมาแต่ละเมนูน่าทานจริงนะคะ
ปลอดภัยไร้สารพิษสุขภาพดีแน่นอนค่ะ

เป็นการใช้พื้นที่ที่จำกัดให้มันเป็นประโยชน์
แล้วก็ประหยัดด้วยได้สุขภาพเต็ม
กินผักแบบไว้ใจได้เลยไม่มีสารเคมีแน่นอน